การลงทุนเนี่ยเราต้องมองมองไปที่ต่างประเทศด้วย

น่าจะเหมือนของเราเมื่อสิบปีที่แล้ว

ชื่อจริงปริชาติพงคำค่ะ

ปีนี้ก็ ยี่สิบสอง ปีแล้วค่ะ

ก็คือมีเงินก็คือเก็บเข้าธนาคาร

เพราะว่าพอมีสักก้อนหนึ่งแล้วหนูก็เออมองว่า
เราเอามาต่อยอดได้ยังไงบ้าง
เผอิญว่าอยู่ตรงจุดนี้นะคะอยู่ที่ห้องสมุด
ก็ได้อ่านหนังสือแล้วก็มีสัมมนา
ก็คือได้ได้ฟังได้ซึมซับมาเรื่อยๆค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าแรกๆก็คือ

ซื้อกองทุนมั่งซื้อพอร์ตมั่ง
แล้วก็ซื้อไอ้ตราสารหนี้บ้าง
แรก ๆ เลยคือยังไม่ลงทุนถูก

ถ้าเรารอเป็นก้อนเราคงเราคงไม่ได้มี ได้ง่ายๆ
เพราะว่ารายได้เราน้อยเราก็เลยเออเริ่ม

แล้วก็เริ่มหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ
เดือนละ สี่พัน ห้าพัน ไปเรื่อยๆ
หนูมองว่าการที่ลงทุนหุ้น
มันน่าจะได้ ปันผลได้ได้ต่อยอด
เขาเรียกว่าได้ดีกว่าการฝากธนาคาร
เพราะว่าการฝากธนาคารดอกเบี้ย
มันก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะเหมือนสมัยก่อน
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาไปลงทุน
ในสิ่งที่เรามั่นใจว่ามันต่อยอดได้มากขึ้น
จริงหนูบอกว่าต้องใช้ความนิ่ง

คือเราต้องต้องเย็นพอเราต้องนิ่งพอ ถ้าเราไปตามอารมณ์ของหุ้นพอทุนเราน้อย เดี๋ยวซื้อมาขายไป
ไม่รู้ว่าเราจะมีเงินเหลืออยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นต้องใช้ความอดทน ใช้ความใจเย็น ในการถือ แต่ต้องมั่นใจนะคะว่าหุ้น
ที่เราซื้อที่เราลงทุนพื้นฐานเขาดีจริงๆ
เป้าหมายในการลงทุนหนูไม่ได้ หนูไม่ได้ต้องการอะไรมาก
คิดว่าหนูมีพร้อมทุกอย่างแล้วมีเงินสักสี่ห้าล้าน
คิดว่าหนูอยู่ได้นะ เพราะว่าเราเป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่าย
ใช้ชีวิตแบบว่าพอเพียงมากๆ หนูคิดว่าสี่ห้าล้านหนูก็อยู่ได้
แต่ว่าเราต้องมีพร้อมทุกอย่างแล้วที่จะรองรับตอนที่เราอายุเยอะๆ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ต้องทำทำตลอดต้องทำต่อเนื่อง
ไม่ใช่ว่าทำทำทำทำหยุดหยุดคงไม่ใช่
ก็เหมือนกับการที่เราต้องการที่จะเก็บเงินนั่นแหละค่ะ
เราต้องมั่นมั่นมั่นใจในตัวเองว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราต้องเก็บ ให้ได้เท่าๆกันทุกเดือน
เพราะฉะนั้น ห้ามห้ามห้ามน้อยกว่านี้
คือเป็นคนที่มองว่า ถ้าเห็น เงินเราเติบโตหรือว่าเห็นพอร์ตที่เราเติบโตแล้วอะ
เราจะมีความสุข เราจะมีความภูมิใจในตัวเองว่าเออฉันก็ทำได้นะ
มันก็ไม่ได้ยากเกินเกินเกินที่เราจะทำได้
เพียงแค่ว่าเรามีความตั้งใจที่จะทำจริงๆอันนี้สำคัญ
ถ้าเรามีความรู้ที่กว้างขึ้น มีความรู้ที่ที่เยอะ
แต่ให้รู้จริงๆว่าการลงทุนทุกวันนี้มันคือออนไลน์ทั่วโลก
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความรู้มากขึ้น
เราก็จะต่อยอดในสิ่งที่เราลงทุนได้มากขึ้น จริงๆเดี๋ยวนี้
หนูว่ามันง่ายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ออนไลน์คือสะดวกสบายมากเลย
ถึงเราอยู่ไกลจากแหล่งหนังสือ
หรือแหล่งอะไรเงี้ยคือเดี๋ยวนี้ YouTube เราดูใน YouTube
ดูได้หมดเลยทุกช่องถ้าเราไปเปิดดูว่าการลงทุนเบื้องต้นการลงทุน
อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีการแนะนำแทบจะทุกคือเดี๋ยวนี้
อยู่ที่ว่าเราอะไรที่มันไลฟ์สไตล์คล้ายๆเราอะค่ะ
เราก็เอามาปรับใช้ได้ จริงๆเดี๋ยวนี้มันง่ายก็คือลงทุนก็คือ
เดือนละพันก็ได้คำว่าการเงินดีก็คือเราต้องมี
ปัจจัยสี่ในสิ่งที่เราพอไม่ได้แบบว่าเยอะจนเกินพอดี
ก็คือเราต้องออมก่อน ออมออมก่อนรวยกว่า
คือถ้าเราไม่มีเงินออมเราก็จะไม่มีทางรวยอันดับแรกคือเราต้องออมก่อน
แล้วก็พอเราออมมาสักพักหนึ่งแล้วว่าเราจะทำยังไงเราจะต่อยอดยังไง
ให้เงินเราเพิ่มพูนมากขึ้น อันนี้ต้องไป
หาความรู้เพิ่มเติมก็คือจากที่เราฝากธนาคารอยู่แล้ว
ใช่ไหมคะแล้วก็เอาไปต่อยอดในการซื้อหุ้นบ้างซื้อกองทุนบ้าง
ที่มันได้ได้ผลตอบแทนที่เยอะกว่าการฝากเงินในธนาคาร
การลงทุนเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าคุณลงทุนปีหรือสองปีแล้วคุณจะรวย
ของพวกนี้มันต้องใช้เวลาอย่างน้อยก็ห้าปีสิบปีใช่ไหมคะ
เพราะว่าอย่างหนูลงทุนมานี่เป็นเวลาเป็นสิบปีแล้วคือ
เขาเรียกว่ามันก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อย่างบางคนเขามองว่ามันมันใช้เวลานานเกินไป เขาต้องการอันที่
ที่มันเร็ว คือหนูมองว่ามันไม่มีอะไรที่เร็วหรอกค่ะ
จริงๆเราต้องใช้ความอดทนทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือ
ทุกๆอย่างในการชีวิตของเรา เราต้องใช้วินัยและการอดทนใช้เวลา
ทุกอย่างมันต้องใช้เวลา อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ